คุณผู้ชมไปขอนแก่นกันหน่อยนะครับ

ต้องบอกว่าได้ยินเสียงน้องชายที่เสียชีวิตไปแล้วนะ

เธอเดินลงบึงศรีฐานไปเลยฮะ

ดีมีทหารมาออกกำลังกาย

ขึ้นมาแล้วครับ ไหนล่ะ ไหนคนที่ลงไปอะ ผู้หญิงครับ อุ้ย

นาทีชีวิตจริงคุณผู้ชมครับ
ทหารนายหนึ่งว่ายน้ำออกไปช่วยผู้หญิงคนนั้นน่ะ

แล้วไปดึงตัวผู้หญิงคนนั้นมาขึ้นฝั่งได้สำเร็จ
จากนั้นคนที่มาออกกำลังกายโอ้โหพอดีเลยเป็นพยาบาล
นะครับปั๊มหัวใจช่วยชีวิตเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
แจ้งหน่วยกู้ชีพนำตัวส่งโรงพยาบาลศรีนครินทร์
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ฮะ
คนที่ว่ายน้ำออกไปช่วยชื่อสิบเอกวีรศักดิ์พิษพิชัย
ท่านเป็นพลซุ่มยิงของกองพันทหารราบที่สามกองกรมทหารราบที่แปดนะครับสิบเอกวีรศักดิ์นะครับเล่าบอกว่า เขาเนี่ยกับสิบตรีคมสันปลูกจิตรองผบหมู่ซุ่มยิงสังกัดเดียว
ตอนแรกน้ำก็ยังไม่ลึกยังไม่ไม่ได้จมหายไปก็ยังเห็นตัวอยู่
ผมกับตัวผมเองก็เลยรีบลงน้ำไปเพื่อจะช่วยน้องขึ้นมา
พอผมจะไปถึงตัวน้องปรากฏว่ามันเป็น พื้นที่ที่น้ำมันลึกแล้ว
แล้วก็ตอนแรกไม่เห็นตัวน้องคือจมลงไปแล้วก็เลยไหว้ไป
แล้วก็จับอยู่ปรากฏว่าจับได้ประมาณผมหรือเสื้อ
ก็เลยดึงขึ้นมาแล้วก็ ล็อกคอแล้วก็ไหว้นำน้องขึ้นมาบน ฝั่งครับ
คุณผู้ชมไอ้ที่ผมจะเล่าต่อนี้ก็พีค
พอสิบเอกคมสรรเนี่ยเขาช่วยผู้หญิงคนนั้นขึ้นมาได้ใช่ไหม
ก็ไปสังเกตเห็นรองเท้าแล้วโทรศัพท์มือถืออยู่ริมตลิ่ง
คุณผู้ชมครับโทรศัพท์มันยังทำงานอยู่ยังไม่วางสาย
แล้วคุยกับใครล่ะถามไปถามมาปลายสายเป็นแฟนหนุ่มของผู้หญิงคนนี้ฮะ
แฟนนุ่มก็เลยเล่าให้ฟังบอกโอ้โหแฟนผมเรียนอยู่ปีหนึ่ง
มีปัญหาครอบครัวคิดสั้นพยายามห้ามแล้ว
แล้วมีประวัติเคยรักษาอาการทางจิตเวท ค่ะ
ก่อนจะเดินลงไปได้ยินเสียงน้องชายที่เสียชีวิตมาเรียก
เธอเล่าให้แฟนฟังแบบนั้นด้วยก็เลยตามเสียงลงไป
ล่าสุดนะครับผู้หญิงคนนี้ปลอดภัยแล้วครับคุณผู้ชมครับ

โชคดีจริงๆนะคะ ที่รอดมาได้ค่ะ ครับ